คุณผู้ชม นี่คือแมว แมว แมว ก็ใช่เหรอ ผมนึกว่า
สฟิงค์ สฟิงค์ก็แมวเหมือนกันแต่ดูคุณดูสิตาฟ้า
แก้มส้มปากชมพูขนาดนี้โรงเรียนหลายแห่ง
ยังไม่เปิดเทอมเหล่าน้องเขาก็มีเวลาว่าง
และนี่คือผลงานจากเวลาว่างของน้อง ว่า
คุณพ่อคุณแม่บอกไม่ต้องทำอะไรแล้วอาบน้ำกันใหญ่เลย
ไม่ได้อาบน้ำแค่แมวนะ แมวเละขนาดนี้คนจะขนาดไหนคุณคิดดู
แล้วแมวมันจะคิดว่ายังไงอะ เอาที่สบายใจนะนุษย์
แล้วเมื่อไหร่มนุษย์จะเปิด เทอม เราจะเปิด เทอมไม่ไหวแล้วดูหน้ามันหน้ามันมีความสุข
เราไม่ไหวแล้วนะ หน้ามันดูมีความสุขไหมคุณว่า
ทางเพจละมุดธาตุแมวเนี่ยนะคะเขาแชร์เรื่องราวนี้
แล้วก็เขียนแคปชั่นนุษย์เมื่อไหร่ลูกคุณจะเปิดโรงเรียน
แล้วคุณดู บางบ้านถ่ายตอนกำลังแต่งหน้าเลยนะ ไม่ไหวแล้ว

เป็นคอมเมนต์จากคุณผู้ชมที่เข้ามาดูว่า
บ้านเขาก็เป็นเหมือนกัน
แมวไปแต่งหน้าแบบนี้คือพอมีการพูดถึงในเพจเนี่ย
ก็มีคนคอมเมนต์กันเยอะใช่ไหมเป็นแบบว่าความแบบเอ็นดูในความน่ารักของทั้งเจ้าของแล้วก็น้องแมวนะคะ
บางคอมเมนต์เขาบอกโอ๊ยแมวคงคิดในใจนุษย์เอาลูกแกออกไปไกลได้ไหม
บางคนก็บอกจริงแมวอาจจะชอบ
เพราะดูแล้วแมวคือนิ่งเลย มันไม่ชอบหรอกครับดูหน้ามันสิครับ
มันเพียงแค่ว่ามันไม่มีทางเลือก คือถ้ามันไม่ชอบมันบอกแล้วไง
แต่นี่มันไม่บอกอะมันอยู่เฉย ถ้าลองพูดพูดภาษาคนได้
ผมก็ไม่อยู่กับแมวตัวนี้หรอก คือหลากหลายความคิดเห็นอีกก็บอกว่า
สงสารน้องแมวแต่ก็อดขำไม่ได้อย่างที่คุณชนะบอกแหละว่าแมวคงได้แต่คิดในใจ
เมื่อไหร่จะเปิดเทอมไม่ไหวแล้ว
อ้าวก็ดูแลกันให้ดีนะ ดูแล ลูกอะ ดูแลใครดูแลลูก ดูแล แมว
อย่าให้ไปแกล้งแมวเยอะ เนอะ สงสารแมว เอาความน่ารักน่าเอ็นดูมาฝากคุณผู้ชมส่งท้ายแบบนี้แต่เรื่อง